คุณผู้ชมที่ชื่นชอบหมายเลขโทรศัพท์เบอร์สวยนะครับ
แบบเก้าเบอร์แบบเจ็ดเบอร์

โอ้โหคุณนี่ต้องไปประมูลเลยนะคุณพิรวั

เดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชมว่าเตรียมความพร้อมเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับ

จะเสนอที่ประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากรทคให้นำเบอร์สวย สิบหก เบอร์
มาเปิดประมูลในวันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
โดยเบอร์ เก้า ตัวเหมือนกันก็จะมี สอง เบอร์นะครับ

เป็นความเชื่ออินฟินิตี้ด้วยนะครับ

อ่า คุณอริยาคุณรสรินคุณผู้ชมสนใจก็ลองดูนะครับ

จะเป็นเบอร์แปดตัวที่เหมือนกัน

ที่เหลือก็จะเหมือนกัน แปด ตัว

ประเมินว่ารายได้ที่จะเกิดจากการประมูลครั้งนี้

ถ้าเกิดว่าร้อยล้านเนี่ย

ว่าประมูลต่อเบอร์เนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ ค่ะ
ผมคงไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์

ตรงๆแบบนี้คุณผู้ชมครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์สวย

เป็นเลขที่กศธชเนี่ยกันเอาไว้ต่างหากหลังจาก
จัดสรรให้ค่ายมือถือแล้วก่อนจะมีการจัดประมูล คาดว่าจะต้องเสนอให้กับที่ประชุมกทคกำหนดว่าควรจะให้เบอร์เหล่านี้จดทะเบียนกับค่ายมือถือใดและอย่างไร แต่เชื่อว่าไม่น่าจะ

บุคคลธรรมดาก็เข้าร่วมประมูลได้
มีบริการจดทะเบียนเลขสวย
และคำนวณเลขมงคลให้กับลูกค้า

แต่ไม่คิดค่าบริการ โดยที่ เอ ไอ เอส นั้นยืนยันว่าไม่มีการขายเบอร์
และไม่นำมาเปิดประมูลเพราะไม่มีนโยบายทำธุรกิจด้านนี้ครับ แต่มีเว็บไซต์ออนไลน์หลายรายนะครับนำเลขสวยอย่างเช่น

เบอร์ สี่ นะครับ เป็นเบอร์

ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ไปจนถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท

สูงถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท

บางเบอร์เนี่ยเก้าแสนห้าหมื่นบาท
นะครับคุณผู้ชม ถ้าร้อยล้านบาท ค่ะ

เฉลี่ยว่าได้ราคาไปเท่ากัน

ฉันซื้อรถได้หลายคันเลยนะคุณพีรวัตร

นี่อาจจะนำเงินมาให้มหาศาลเลยนะครับ
ลองดูนะครับคุณผู้ชมกสทชบอกมาแบบนี้